กันที่เรื่องของยาเสพติดคุณผู้ชมคราวนี้เนี่ย
คือสองสามีภรรยาเขาก็แต่งงานกันมาเจ็ดปีแล้วนะ
ทำธุรกิจขาย ยาเนี่ยแหละ สามปี อะฮะ อะฮะ โอ้
แล้วภรรยาโดนตำรวจจับได้
ภรรยาโทรศัพท์หาสามีบอกว่าเนี่ยสารภาพไปหมดแล้ว
เนี่ยมามอบตัวกับตำรวจเถอะสามีรับปาก
แล้วสุดท้ายรอเป็นชั่วโมงค่ะสามีไม่มาปล่อยให้ภรรยาถูกจับ
แล้วก็นั่งร้องไห้อยู่ที่โรงพักเนี่ยนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นโดยชุดปรับรามยาเสพติด
ตำรวจภูทรหาดใหญ่จังหวัดสงขลาหรือว่าชุดตะวัน

นำกำลังไปจับกลุ่มสองสามีภรรยา
ที่เป็นเอเย่นค้ายาเสพติดรายสำคัญในพื้นที่
คือเจ้าหน้าที่เขามีการกระจายกำลังไปก่อนไง
แล้วก็ปิดล้อมบ้านพักที่หมู่ห้า
บ้านป่ากันที่ตำบลคลองแหอำเภอหาดใหญ่
คนร้ายขับรถเก๋งมาจอดหน้าบ้าน
เจ้าหน้าที่เขาก็แสดงตัวเข้าจับกลุ่มเลย
แล้วในรถคันนี้คุณผู้ชมมีผู้หญิงอยู่ในรถสองคน
หนึ่งในนั้นเนี่ยคือนางสาวพะนิดาพัฒโนหรือว่าอีฟ
อายุ ยี่สิบสอง ปี เป็นคนขับรถอยู่แล้วก็เป็นเอเย่นค้ายาเสพติด
ทีนี้ตอนที่เห็นตำรวจเธอไม่ลงจากรถนะ
แต่โทรศัพท์ไปแจ้งไปบอกสามีคือนายกฤษดาเจริญศรี
หรือว่าทองอายุสามสิบปีบอกว่าเนี่ยทำไงดีอะ
ตอนนี้ตำรวจมาล้อมจับหมดแล้ว
หลังจากนั้นพอวางสายไปตำรวจก็ยังคงล้อมอยู่
ทีนี้ ฝ่ายผู้หญิงเนี่ยยอมเปิดประตูให้เจ้าหน้าที่ไปตรวจค้นภายในรถ
ให้ไปตรวจค้นในบ้านพักแล้วก็ไปเจอยาบ้า
กว่าเม็ดเจอยาไอซ์อีกจำนวนนึงนะคะ
จากนี้ก็เจออุปกรณ์การเสพยาเสพติด
เครื่องชั่งสมุดบัญชีธนาคารหลักฐานการโอนเงินต่าง
ตำรวจเก็บเอาไว้หมดเลยเอาไว้เป็นหลักฐาน
แล้วก็จากการสอบปากคำนางสาวพนิดาก็รับสารภาพนะ
บอกว่าแต่งงานอยู่กินกับนายกฤษดามาเจ็ดปีแล้ว
แล้วก็ค้ายาเสพติดร่วมกันมาสามปีแล้ว
เจ้าหน้าที่ก็บอกว่าเอางี้
ให้นางสาวพนิดาโทรติดต่อสามีอีกทีนึง

แล้วก็บอกสามีด้วยบอกว่าเนี่ยมามอบตัวกับตำรวจเถอะ
ตอนนี้นะฉันเองก็รับสารภาพกับตำรวจไปหมดแล้ว

ทีนี้สามีก็รับปากว่าโอเคเดี๋ยวมา

รอกันอยู่เป็นชั่วโมงก็ยังไม่มา
สุดท้ายภรรยาก็นั่งร้องไห้

ช่วงที่ภรรยาคุยโทรศัพท์กับสามีให้มามอบตัวเนี่ย

ดอง รีบตุกจับเลยนะ ครับ
ลองอยู่ไหน อยู่บ้านตอนนี้ ลองต้องจับแล้ว อืม ไอ้หยอมงงานวัน

นะแต่แล้วแต่เธอนะเธออีมาหรือไม่มานั่นเราไม่บังคับ
ทอง สงสารแฟนไหมล่ะน้อง ครับ

กรรมอยู่คนเดียวมันมา มาตาน้อง เข้ามาคุยนะ อืมเข้ามาคุย โอเคเอาหน้านี้เอาไปดิเอาปีเล่งคำเดียวเนาะ

เลข รักแท้นี่คือหลอกลวง สุดที่รัก

ฝ่ายเมียก็ร้องห่มร้องไห้

เจ้าหน้าที่ก็ช่วยกันเกลี้ยกล่อมนะคะ

รอแล้วรอเล่าก็ไม่มาสักทีนะคะ
ซึ่งทางด้านนางสาวพนิดาก็ให้การนะ
ว่ายาบ้าซื้อมาจากเอเย่นชื่อว่าเกียร์

เฟซบุ๊คชื่อว่าเฮียเกียร์ไม่ใช้ไม้โท
แล้วก็ถามว่าไอซ์ล่ะซื้อมาจากไหน
ซื้อมาจากนางสาวแอนใช้ชื่อ เฟซบุ๊ก ว่าแอนปะนิตา
ยาบ้าซื้อมามัดละ สองพัน เมตร ราคา หกหมื่น บาท

แบ่งขายถุงหนึ่ง๑๙๕เมตรราคา เจ็ดพัน บาท
แล้วก็ถุงละห้าสิบเมตรก็ขายสองพัน
ส่วนไอซ์ซื้อมาทีหนึ่งร้อยกรัม

แล้วก็มาขายต่อให้กับลูกค้ากรัมละ เจ็ดร้อย บาท
หลังจากนี้ตำรวจบอกว่าไม่ต้องห่วงยังไงก็
ติดตามจับกลุ่มตัวนายกฤษดาเนี่ยแล้วก็จะตามจับเครือข่ายยาเสพติดด้วย เพราะว่าตอนนี้เจ้าหน้าที่รู้ข้อมูลทั้งหมดแล้ว จะเอาตัวมาดำเนินคดีโดยเร็ว
แล้วก็เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ได้แจ้งข้อหานางสาวพนิดา
ร่วมกับนายกฤษดาสามีที่ยังหนีอยู่
ว่าเป็นข้อหามีโทษยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่ง
ก็คือยาไอซ์แล้วก็ยาบ้าไว้ในความครอบครอง
เพื่อจำหน่ายโดยผิดกฎหมายนะคะ